เป็นขนมอร่อยเป็นของทานอร่อยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอายุทยานั่นเองนะครับ
มีการถูกนำมาใส่ไอเดียใหม่คุณผู้ชมครับให้สายไหมนั้นเป็นขนมที่เป็นรูปแบบแตกต่างกันออกไปนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสามารถนำไปขายบนห้างได้ที่สำคัญนำไปขายที่สนามบินได้แล้วนะครับ
จะเป็นอย่างไรรายได้มากน้อยแค่ไหนติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
แคนดี้เครปซูชิแคนดี้มากิและท็อปปิ้ง
ปันยากิที่เป็น signature เมนูของร้าน Candy Crepe
ขนมโรตีสายไหมขึ้นห้างค่ะ
ธุรกิจนี้เริ่มมาจากความชอบในโรตีสายไหม
ตระเวนหาเจ้าอร่อยถูกใจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อซื้อสูตรจนปิดดีลกับบังหมัด

ให้เส้นสายไหมหวานน้อยหลากสีหลากรส

เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า
ส่วนแป้งโรตีก็มีทั้งแบบดั้งเดิม

แวะเวียนมาเป็นซีซั่นหรือฤดูกาล

ปัจจุบันมีกว่า สามสิบ เมนู

เราใส่ทั้งความคิดลงไป

แล้วก็ฝรั่งยอมรับจริงๆเนี่ยออกมา
ซึ่ง ก็เลยกลายเป็น
แต่ว่ามองว่าเป็นขนมชิ้นใหม่เลยด้วยซ้ำ
การออกแบบแพ็คเกจจิ้งยังเป็นอีกหนึ่งสิ่ง

แต่เรียบง่ายสะดวกในการจัดเก็บทั้งแบบถุง
แบบกระปุกและกล่องสินค้า
ส่วนการตกแต่งร้านก็จะเน้นสีสันที่สะดุดตา

เป็นเอกลักษณ์ดึงดูดลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ

ก็จะสามารถมาลุ้นโชคแบบนี้ค่ะ
ว่าจะได้ได้กินฟรีหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นสายไหม

เหมือนที่เราไปซื้อสายไหมตามโรงเรียน
เอาเหรียญไปหยอดแล้วก็หมุนหมุนหมุนเป็นแบบนี้ละค่ะ

การทำแผนธุรกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาสินค้าก็เป็นสิ่งสำคัญ

ทั้งยังปรับเรื่องอายุสินค้าให้ยาวนานขึ้น
โดยการร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.
ในการพัฒนาสินค้าให้เก็บไว้บริโภคได้นานขึ้น
เพื่อรองรับการขนส่งทั้งในและต่างประเทศ
ส่งในประเทศแล้วก็ส่งทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
ส่งได้เรามีบริการหลายแบบเลย
ก็คือไปส่งเดี๋ยวนี้เลยชั่วโมงหนึ่งถึงในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
แล้วก็ส่งเป็นไปรษณีย์นะคะ
ที่ไปถึงเขาได้ต้องไม่เกินภายในหนึ่งคืนเหมือนกัน
การลงทุนธุรกิจใช้ต้นทุนไม่มากสามารถทำได้

ที่เริ่มต้นจากการจำหน่ายด้วยช่องทางออนไลน์
ก่อนที่จะได้รับกระแสแบบปากต่อปาก
ค้าขายมีกำไรที่สูงพอสมควร
จึงค่อยขยับขยายหาทำเลเป็นหน้าร้านในปัจจุบันค่ะ
พร้อมกับแผนขยายสาขาเพิ่มเติมคือที่สาขาพญาไทย
และสาขาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
พร้อมต่อยอดทำแฟรนไชส์ในอนาคต
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน